สวัสดีครับผม ข้าวใส่ไข่ ใหม่ให้เยอะ สวัสดีค่ะ สด
เอาคนเดียวหมดติดไมค์ด้วย หายไปอีกแล้วนะคะ
แล้วก็ไม่มีการบอกกล่าวมาเหมือนกันวันนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ใช่มดดำเดี๋ยวนี้ชอบมาสาย คือคือคือจริงแล้วอะต้องบอก
พี่ฮะเดี๋ยวนี้เหรอเป็นมานาน
ขอโทษพูดผิด เดี๋ยวคุณผู้ชมคิดว่าเราแกล้ง
เราไม่ได้แกล้งนะคะวันนี้ประตูเปิดอยู่นะคะ

วันนี้ไม่ได้ล็อกประตูแต่อย่างใดเดี๋ยวรอดูว่าพี่มดไปไหน
ส่งข้อความไปหาแกแล้ว เอ้าไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้ก่อนเลยนะคะ
ยอดผู้ติดเชื้อก็อยู่ที่ มาแล้ว ขอกล้องจับหน่อยกล้องจับหน่อยนะ
ต้อนรับพี่มดดำหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ ต้องจะไปหน่อย มามาสวัสดีครับคุณดำครับ มันดีนะแบบนึกอยากจะเดินเข้าตอนไหนก็เดินอยากจะทำอะไรก็ทำเอา
เอาเลย โอ้ ดีแล้วหนู ไว้สอนสันดานตัวเองเข้าใจป่ะฉันออกจากบ้านไม่ได้รถปูนปิดหน้าบ้านครึ่งชั่วโมงอะจริงๆไปดูสิจริงเหรอ ทำไมคุณนั่งมอเตอร์ไซค์มาล่ะ คุณอ๋อ

งานสิ สอนสันดานตัวเองก่อน เข้าใจไหมสันดานอะมันต้องสอนฝึก ฝึกตัวเองก่อนหนุ่มเอานี่เป็นอะไรอีกแต่งชุดเจ้าสาวอีกแล้ว โถโถโถอ้าว คุณแม่

พี่ตั๊กเขาจ้องอยู่นะว่าเขาจะเข้ามาซับหน้าหรือเปล่า

แต่ช่วงนี้แม่มาเช้าแม่ต้องยุ่งกับการทำทรงผมอยู่
ทรงผมตรงนี้ดีแล้ว เห็นไหมเหมือนกู้ฟู่เฉิง
เธอต้องเว้นบ้างนะสำหรับช่างผมอายุหกเกือบจะแซยิตเนี่ย

เธอถ้าฉันไม่จ้างเขาแล้วใครจะจ้างเขาเธอ

คนเดิมไหม ปีคนอีกคนนึง อ่าโอเค ไม่แต่ต้องต้องปัดตกไปอีกหน่อย
นั่นแหละนั่นแหละอันนี้มันสูงนิดนึงมันหย่งไปหน่อยมันหย่งมัน
เดี๋ยวให้พี่เขาช่วยจับผมพี่มดดำไปพลาง
หนูเล่าเรื่องโควิดก่อนเนอะวันนี้

มีเมตตาธรรมบ้างทั้งนั้นไม่ต้องไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารหรอก
จิตใจงดการอมหิต

เอาไปดูผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมสำหรับวันนี้นะคะ

เมื่อวานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดวันนี้เพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะคะ
คุณอนุทินชาญวิรากุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็เป็นประธานในการรับมอบวัคซีนโควิดสิบเก้าค่ะ
ที่ได้รับบริจาคมาจากประเทศอินเดียนะคะ

พอถ่ายทอดมาปุ๊บ ทางอินเดียก็เลยมีการผลิตนะคะ
ทีนี้ก็จะมีเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย
เป็นผู้แทนส่งมอบพร้อมช่วยในแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตนะคะ
แล้วก็ผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตอีกสี่ประเทศ
ก็จะมีออสเตรเลียอินเดียญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมด้วยค่ะ

กระทรวงสาธารณสุขได้รับการประสานงานจากสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย
ผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศค่ะบอกว่าเอาล่ะ
รวมก็คือ สองแสน โดสในหนึ่งขวดเนี่ยจะใช้ได้ทั้งหมดสิบคน
มูลค่าก็คือหกสิบล้านรูปี
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็รู้สึกจะประมาณยี่สิบหกล้านบาท

ภายใต้การสนับสนุนของจตุภาคีด้านความมั่นคงค่ะ
ก็ประกอบไปด้วยออสเตรเลียอินเดียญี่ปุ่น
แล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะสี่ประเทศด้วยกัน
ก็เป็นการสนับสนุนสำหรับประเทศต่างที่แบบว่า
ต้องการที่จะเร่งรัดสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า

ใครที่รออันนี้อยู่ก็สามารถที่จะไปได้
แต่ทีนี้เนี่ยวัคซีนดังกล่าวมีการส่งมาถึงประเทศไทย

ทางกรมควบคุมโรคก็มีการดำเนินการตรวจรับวัคซีนเรียบร้อย
ตอนนี้ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็อยู่ระหว่างการตรวจรับรองรุ่นการผลิตค่ะ
ทีนี้เมื่อแล้วเสร็จก็จะดำเนินการกระจายต่อไป

เราจะเอามาใช้เป็นเข็มกระตุ้นได้ไหมเขาก็เลยบอกว่าเข็มกระตุ้นเนี่ยอาจจะยังก่อนก็คือใช้ตามฉล
ฉลากที่ว่าหมายความว่าใครที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนเลยแนะนำให้ฉีด
เสร็จปั๊บห่างสามสัปดาห์ฉีดเข็มที่สอง
นะคะแล้วก็ฉีดในอายุสิบแปดปีขึ้นไป
แต่สำหรับที่อินเดียเองเนี่ยค่ะเขาก็มีการฉีดวัคซีนชนิดนี้เนี่ยในเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีด้วยแต่ใน

ยังไม่แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเราฉีดอันอื่นไปแล้วอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ผลการทดลองอาจจะยังไม่ได้มีมากนักอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณหมอในประเทศไทยก็เลยแนะนำออกมาเป็นแบบนั้น
แต่สำหรับกรณีบางคนที่แพ้วัคซีนชนิดอื่นที่ผ่านมานะคะ

ในตัวนี้เนี่ยก็ต้องดูความพิจารณาของคุณหมอ

เพราะว่ามันเป็นการผลิตวัคซีนอีกชนิดหนึ่ง

พี่ได้ไปตรวจโควิดไหม ตรวจมาแล้ววันนี้ตรวจห้าสี่ห้าครั้งละ สองครั้งสามครั้ง แล้วคนละยี่ห้อไหมคะ คนละยี่ห้อ คนละยี่ห้อด้วยแล้วก็มียี่ห้อเดียวกันอันครั้งหนึ่ง

ลืมบอกว่าหนูมีเหมือนพี่แล้วนะ

อุ้ยพี่เมย์เลิศอะหามาจนได้เลย พี่หลีด

แล้วเขาบอกหนูบอกว่าหนูก็เคยถามพี่สองคนออกในรายการถูกไหม
ว่าพี่ได้มาจากไหน พี่ได้มาจากไหนเสร็จปั๊บแล้ววันนั้นหนูไปทำงาน

แกบอกว่าเนี่ยที่พี่หนุ่มกับพี่มดมีอะ

คือจริงตอนแรกมดดำไม่มี

มดดำเขาไม่ได้ให้มดดำเพราะมดดำไม่ได้ขอเขา
ไม่ชอบไม่ หนูไม่ได้ขอเลย แต่พี่อะ
เป็นคนไปขอเขาเองเพราะพี่เคยเห็นเขาใส่

แล้วคุณคนนี้เขาก็ไปเอามาใส่บ้างแล้วก็ทำหาย
ฉันไม่ได้ใส่ฉันใส่ไว้ในเสื้อสูตรหรืออะไร

อะ อย่าว่าแต่นี่เลยขนาดไอ้ไข่ยังทำหายเลย

หนุ่มอย่าย้ำคิดย้ำ เราต้องตามพวก

ให้คุณจำไว้เลยวันนี้เข็มหนึ่งเข็มสอง

ไอ้ที่ภูมิคุ้มกันสูงไม่ใช่ว่าคุณจะออกไปทำอะไรก็ได้นะ
มันมีผลการวิจัยออกมาอีกเหมือนกันว่า
เวลาคนที่ติดน่ะไอ้คนที่ภูมิคุ้มกันสูงมีโอกาสป่วย
มากกว่าคนที่ภูมิต่ำอีกนะ

ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เราต้องจับตามองสอบคอค่ะว่า

ชงเลยแน่ว่าผ่อนคลายมาตรการการเข้าประเทศ

คุณหมอที่จุฬาเองคุณหมอท่านก็บอกค่ะบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยในเรื่องของที่อาจารย์หมอก่อนหน้านี้

จำนวนไม่เยอะถ้าเทียบกับติดเชื้อกันภายในประเทศเอง
แต่ด้วยความที่ถ้าสมมุติเป็นมาจากต่างประเทศ

ที่ไม่ใช่สายพันธุ์เดิมของเราที่มีอยู่อย่างนี้

มันก็อาจจะทำให้กลายเป็นความรุนแรงในประเทศหรือเปล่า

จากตอนนี้คนติดมันเยอะกว่าคนไม่ติดหรือเปล่า

มันก็เลยมีคำถามมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย

เราไม่รู้ว่าเรามีโรคร้ายแรงอะไรอยู่กับตัวเราบ้าง

แล้วลองโควิดมันอาจจะรุนแรงสำหรับคุณก็ได้

แม่แม่แบบว่ามีมีโรคอยู่แล้วอย่างนี้

มาติดโควิดจากลูกตอนที่ช่วงสงการที่ผ่านมา

ติดโควิดตอนนี้เป็นการเพิ่มภูมิอะ

เธอจะต้องมีความน่าเชื่อถือการสัมภาษณ์ผู้วงผู้ว่า

พี่หนุ่มดูในเฟซบุ๊คหรือในยูทูป

เขาโพสต์คลิปวิดีโอพระสงฆ์รูปหนึ่งครับ

เราจะรูปขึ้นนะ ภายใน มาครับมาภาพมา

พระสงฆ์รูปดังเก่านี่พ่นไฟออกจากปากคุณแล้วก็เป่าหอยสังแป้
พ่นไฟไม่เท่าไหร่นะฮะขอให้สังเกตเสื้อขาวข้างหลังนู้น

เห็นไหมล่ะนั่นโอ้เนี่ยนะมีเท่าไรก็รำ

นะคือผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ตรวจสอบวัดป่าศรีนาแพงที่บ้านหนองปอ
พบว่าในกุฏิเนี่ยมีอุปกรณ์ทำพิธีกรรมวางอยู่เต็มไปหมดเลย
แล้วก็พบกับนางเดือนนะฮะอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ย
ซึ่งเป็นแม่ของพระธวัชชัยพระธวัชชัยในอายุสามสิบแปดปีนะ
กำลังเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำอาหารอยู่ภายในกุฏิพระธวัชชัยเนี่ย
ซึ่งเป็นพระที่ปรากฏเนี่ยนี่เป่าสังแล้วเป่าสังแล้วนี่สาธุกันใหญ่
เออเห็นไหมล่ะ นี่ทำไมแสบๆคอนะผมอะ เป่าใหญ่ เออนี่นี่เห็นไหมเป่าแล้ว นี่
นี่อะไรนั่นนั่นยักษ์เหรอ นั่นน่ะ อ๋อท้าวเวส สุวรรณไหน ท้า เวส นะฮะท้าวเวส สุวรรณ
วันนี้นักข่าวก็เลยไปถามพระธวัชชัยเฮ้ยนั่นคือพิธีกรรมอะไร

กับลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมาไหว้ครูปู่ฤษีตาไฟเธอ
ซึ่งจะทำทุกปีในช่วงเทศกาลสงการเนี่ยแล้วพระเนี่ยก็มาจำวัดอยู่ที่นี่นานกว่าสิบหกปีแล้ว
จะทำพิธีดังกล่าวตั้งแต่มาอยู่เนี่ยแหละไม่ใช่เรื่องแปลกนี่อันนี้ไง
ไฟได้เหรอ เนี่ยยกมือแล้ว น่ะเมื่อกี้นี่เห็นแบบเป็นเสียงฤาษีนี่นี่
แต่ปีนี้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยอาจจะน้อยซะหน่อย
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ก็เลยแบบว่าไม่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะปีนี้
นี่ก็เป็นรูสีต่อไปแม่บอกไม่ได้มีอะไรเลย
แต่เข้าไปนี่คือในในกุฏิของท่านดูสิ
ก็จะมีชุดลือสีมีแบบว่าที่พ่นไฟ

หนอนดูพ่นไฟทิ้ง อันน้ำพ่นไฟลูก น้ำไว้

ฤษีเมื่อกี้ไงแม่ เขาบอกเขาทำอย่างเงี้ยมาสิบหกปีแล้วแต่เขาอม

มาไง นั่นนั่น

เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ นี่ไงนี่ไงดูดู พรุ่งนี้ตรวจเจอนะบันเทิงเลยเนี่ย บันเทิง
หยุดงาน หยุดงานกันหมดเลยสามคนเนี่ย คุณทำอะไรไม่ได้
ถ้าผมเป็นพวกนี้ที่ผมเจ็บคอแล้วตอนนี้นี่เรื่องจริง
ว่าพี่เจ็บคอทุกครั้งพี่อาจจะพูดเยอะวันนี้พี่สัมภาษณ์หลายอย่าง
จริงเหรอพี่เจ็บแต่ไม่นะมันเจ็บแปลก
จริงวันนี้เจ็บแปลก
เจ็บแปลก เจ็บแปลกเจ็บแบบแปลก

บาปกรรมหรือเปล่าเธอ ไม่วันนี้นะ
โอ้โหทั้งจิ้มจมูกทั้งแบบทำทุกอย่างเลยวันนี้ สี่ห้าครั้ง คว้านแล้ว ลองคว้านคอยังคะ

เอาอีกแล้วพี่หนุ่ม ไปเอามาวิ่งไปเอาข้างล่างเอามาหลายๆยี่ห้อหน่อยปะ คิมไม่จะแต่งงานนะคิม

ตั้งแต่วินาทีนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเย็น แค่นี้แขกแขกรับเชิญก็ไม่มีแล้ว แขกรับเชิญออกทีวีกันแล้วนะ ไม่มีแล้ว ไม่ได้นะ แต่วันนี้คุณคริสหอวังไปออกรายการคุณแม่เหรอคะ

เพราะว่าจริงเราก็อยากรู้เรื่องนี้
เรื่องที่ครอบครัว หายไป

อุ้ยโทษ ใส่ผิดช่องปะเนี่ย
ไม่เป็นไรพิธีกรนี่คือพิธีกรรางวัลนัตตาราช
พิธีกรยอดเยี่ยมพิธีกรผู้มีอิทธิพลพิธีกรที่ประชาชนชื่นชมกูที่เนี่ยแหละ
พิธีกรที่ประกอบชาวชนชื่นชม
คุณลุงพลก่อนได้ไหม ซึ่งวันนี้เพราะเรื่องนี้น่าจะยาวเพราะครอบครัวนี้เขาหายไปแล้วมีการตามหา คุณอ่านลุงพลเลย เออเล่าเรื่องลุงพลก่อน
ว่าครอบครัวนี้ก็หายไปไหนแล้วก็มีการเอารถ
ไปขายที่เต็นต์ด้วยใช่ไหมฮะจนแบบว่าเป็นปริศนาที่คน
ตามกันมาสักสามสี่วันแล้วล่ะแต่ขอเล่าเรื่อง

แล้วก็มีต้นไม้มาอยู่ตรงนั้นน่ะ

จริงแล้ววันนี้นะครับเขามีความผิดต่อพรบป่าไม้พรบป่าสงวนแห่งชาติเนี่ย
กรณีก่อสร้างวังพญานาคที่พื้นที่บ้านกกอกครับ
สำหรับคดีนี้ถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยยาวนานมากนะ
ยาวนานแบบกี่ปีสองกว่ายังพี่หนุ่มลุงพลป้าแตนกี่ปีแล้ว
หนุ่มตอบฉันด้วยอย่ามัวแต่ลุ้นสองขีด

เอ้าเห็นไหมยังอยู่กับเราต่อไป

ก็ถึงบอกลงไปอ่านข่าวดูสิ
ว่าตอนนี้กลับกลายเป็นเขาจับแยกคนที่เป็นออก

ถ้าเกิดคุณหนุ่มตรวจแล้วเจอตอนนี้
อยากจะทราบว่าจะจัดรายการต่อหรือว่าจะท็อป
เนี้ยตรวจตรงนี้แล้วเจอปุ๊บเนี่ย ทำไงอะก็คือ แองจี้ก็ขึ้นมานั่งอะ อ๋อแองจี้ก็ต้องโดนด้วยเหรอ ต้องเรียกมิ้นท์มา ต้องต้องเรียกคุณอุ๋ยขึ้นมา เออมิ้นมิ้วอุ๋ยอะสามคน เดี๋ยวเราไม่ส่งเข้าไทยรัฐนิวโชว์อยู่ในข่าวใส่ไข่เหมือนเดิมนะ
เอาทั้งสามคนมาช่วยอ่านก่อน จริงๆจริงๆ อะข่าวลุงพลก็ไปหาเอาอ่านตามไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐนิวโชว์มีหมดฮะเราลงหมดแล้วเนาะเพราะเดี๋ยวถ้าสมมติคุณฟังข่าวลุงพลไม่ทันก็เดี๋ยวคุณอุ๋ยภาคภูมิคงจะอ่านต่อว่าเป็นยังไงเพราะติดตามมานานแล้ว
อะกลับมาที่คุณหนุ่มฮะตำรวจตรวจรถพลิกอัพหรือจะเอาข่าวลุงพลก่อน
เอา ให้จบก่อนไปคุณอ่านข่าว ลุงพล ไม่จบสักที สรุปลุงพลโดนมาเท่าไหร่ยังไงบ้างคดีนี้
ซึ่งวันนี้เนี่ยลุงพลคือสารเขาพิพากษาโทษจำคุกจำเลยที่หนึ่งมีกำหนดสองปีสามเดือนปรับ สี่หมื่นห้าพัน บาท
จำคุกจำเลยที่สองแล้วก็ที่สามมีกำหนดหนึ่งปีปรับคนละสองหมื่นบาท
ให้จำเลยที่หนึ่งชดใช้ค่าเสียหายกับกรมป่าไม้ สองหมื่นสามพันห้าสิบสี่ บาทครับ
โทษจำคุกรอลงอาญาก็คือรอลงโทษไว้ก่อนสองปี
รวมลื้อถอนพญานาคคือต้องลื้อพญานาคที่เขาสร้างเนี่ยภายในสามสิบวัน
อย่างไรก็ตามครับคดีนี้สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ย
ในข้อหาหนึ่งตัดไม้ในเขตป่าสงวนดงภูพาน

ว่ากำลังตัดต้นกระถิ่นป่าค่ะต้นกระถิ่นป่าเราก็ทำให้รู้ว่าตอนนี้แม้กระทั่งต้นกระถิ่นป่าเนี่ย
มีความผิดทางกฎหมายนะฮะการตัดต้นไม้เนี่ย
ถือว่ามีความผิดทางกฎหมายเกือบทุกจุดแล้ว
ปรากฏว่าไอ้ต้นกระถิ่นป่าสี่ต้นเนี่ยตรงจุดสร้างพญานาค
ก็คือเขาจะทำการก่อสร้างพญานาคก็เลยมีการตัดต้นกระถิ่นป่าเกิดขึ้นนะฮะแล้ว
เพื่อปรับพื้นที่ต่อมาเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเนี่ยได้เข้ามาตรวจสอบ
พร้อมกับตามหาชิ้นส่วนของไม้ที่ถูกนำไปทิ้งก่อนจะพบว่าเออเป็นต้นกระถิ่นป่าจริง
แล้วก็ได้รับการยืนยันว่าเป็นต้นไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพานเนี่ยแหละ

เนาะ

คืออันนี้อันนี้ข้อมูลมันมาไม่ครบไงคือตอนนี้เขาเจอแล้วไง

เขาเจอแล้วนะเออ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกที เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้อย่างนั้น

ผู้ต้องขังค่ะญาติผู้ต้องขังนะคะออกมาร้องเรียนว่าผู้คุมในทัณฑสถานหญิงธนบุรีเนี่ย
เรียกรับเงินกับทางครอบครัว
เรื่องนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าทนายรณรงค์เนี่ยเขาบอกว่าเขามีการนำนางสาวพรพิมล
ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ต้องขังเนี่ยค่ะที่ถูกผู้คุมหญิงเรียกรับผลประโยชน์
จากทางครอบครัวผู้เสียหายพร้อมทั้งหลักฐานเป็นคลิปเสียงสลิปโอนเงิน
ค่าดูแลต่างอย่างเช่นค่าส้มตำกินกับเพื่อน
ค่าเค้กวันเกิดลูกค่าปลาเผาเป็นต้นน่ะนะคะ
ครั้งละ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาท รวม เก้า ครั้งทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวน หกพันสองร้อย บาท
โดยพ่อของผู้เสียหายเนี่ยมีการนำเงินไปให้ผู้คุมหญิงถึงบ้านพักข้างเรือนจำ

แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงคือหลอกญาติผู้เสียหายว่าห้ามเยี่ยม
ทั้งที่สามารถติดต่อคุยผ่านวีดีโอคอลได้ตามระเบียบของราชธรรม
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เลยออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าตนได้ทราบเรื่องดังกล่าวแล้วแล้วขอยืนยันว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้
เพราะเสมือนเป็นการซ้ำเติมผู้ต้องขังแล้วก็ญาตินะคะ
โดยตัวเองมีการสั่งการอย่างเร่งด่วนให้อธิบดีกรมราชธรรมเนี่ยตั้งคณะกรรมการสอบสวนความผิด
แล้วก็ให้พักงานทันทีถ้าหากพบว่ามีความผิดจริงก็ต้องออกจากราชการอย่างเดียว
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นการทำลายภาพลักษณ์ขององค์กรนะคะ
แล้วก็ทำลายกระทรวงยุติธรรมที่ตนเองพยายามทำทุกอย่างให้เกิดความเท่าเทียม
ในส่วนของงานเรือนจำเนี่ยค่ะก็มีการยกระดับความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังมาโดยตลอด
ลดความแออัดเพิ่มพื้นที่นอนสร้างอาชีพรวมไปถึงทำเรือนจำท่องเที่ยว
เพื่อให้ผู้ต้องขังมีรายได้โดยสิ่งที่พยายามขับเคลื่อนได้เดินไปไกล
แล้วก็เปลี่ยนมุมมองของประชาชนที่มีต่อเรือนจำไปมากแล้ว
ที่มีแบบผู้คุมดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่าที่ผ่านมาเนี่ยพยายามลบภาพเหล่านี้มาโดยตลอด
ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องให้ทางกรมราชธรรมเข้มงวดให้มากขึ้น
อย่าให้คนไม่ดีเพียงคนเดียวมาทำให้ผลงานทั้งหมดที่พยายามทำมาเนี่ยมันถูกมองข้ามไป
นั่นแหละค่ะ เมื่อกี้เปิดเข้าไปดูในทวิตเตอร์
เขาบอกว่าข่าวใส่ไข่พี่ที่นั่งข้างล่าง
เนี่ยจ้องจับไปจ้องจับไป

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกดูค่ะชุดลูกไม้ค่ะเตรียมแต่งงานค่ะลูก
มันเป็นชุดแต่งงานลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้กล้องจับครึ่งตัวหรือเปล่า ไม่พีอีเป็นอย่างนี้อะ เอาเครนขึ้นไป เครนขึ้นไปชุดพีพีคนอื่นก็ใส่กันอย่างนี้ นี่
กล้องใส่พีพี เออแต่อันเนี้ยอันนี้

เออว่ะ
เมื่อกี้เขาถ่ายเห็นแค่ครึ่งตัวบนหรือเปล่า

มันคือลูกไม้นะ ไม่ใช่พลาสติกเหรอคะลูก โถโถโถ อะ โอเค ไป ไปไหนล่ะข่าวเถอะ เอาร้อนๆแบบ
ไม่ไม่ข่าวนั้นเขายังไม่ได้อัปเดต งั้นดูขอ

ไทยหลายคนผิดหวัง ชายไทยหลาย อะไรนะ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
เขาเน้นขายสินค้าแล้วก็บริการเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ชาย
เขามีการทำการวิเคราะห์ข้อมูลจาก แปดสิบหก ประเทศ
เพื่อศึกษาแล้วก็พิสูจน์สถิติความยาวของอวัยวะเพศชายว่า
ประเทศไหนจะเป็นเจ้าโลกอันดับหนึ่ง
จากการศึกษาพบว่าหนุ่มละตินจากประเทศเอลกวาดอร์
เป็นผู้ที่มีเจ้าโลกขนาดมหือมามากที่สุด
โดยมีขนาดองคชาติเฉลี่ยแล้ว หกจุดเก้าสาม นิ้ว

เดี๋ยวคุณแม่ คุณแม่ รู้ใจแล้ว

แล้วอะไรฮะเอกวาดอร์ว่ะ
เขาบอกว่า หกจุดเก้าสาม นิ้วเนี่ยขณะแข็งตัวเต็มที่นะ
อันดับที่สองคือประเทศแคเมรูน โอ้โหแต่ชื่อละแต่ประเทศนะ
เอลกาดอร์ นะฮะแล้วก็แคเมรูน
ถ้าพี่ไม่เน้นก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ด้วยขนาดเฉลี่ยนะ หกจุดห้าหก นิ้ว
อันดับสามคือโบรีเวีย
อัตราเฉลี่ย หกจุดห้า นิ้ว
อันดับสี่ซูดาน

เซเนกัลขนาด หกจุดสองหก อันดับ เจ็ดถึงเก้า ได้แก่แกมเบีย คิวบา และเนเธอร์แลนด์
ด้วยขนาด หกจุดสองห้า ส่วนอันดับ สิบ คือแซมเบียมีขนาดเฉลี่ยที่
จุดสองหนึ่ง ส่วนประเทศไทย หลังอันดับที่
แปดสิบ มันไกลยังวะ ไปวัดกันยังไง เขาไปวัดกันยังไงอะงงมาก เดี๋ยว ฮะ
ขนาดเฉลี่ยคือ สี่จุดห้าหนึ่ง นิ้ว อุ้ยทำไมมันแตกต่างกันล่ะ
อันนี้อย่าว่ากันนะมันเป็นสถิติที่เขาเอามาลงนะ
เนี่ยดูสิประเทศไทยแปดสิบไหนแปดสิบบังกราเทศ
แปดสิบเอ็ดฮ่องกงแปดสิบสองศรีลังกาแปดสิบสามฟิลิปปินส์แปดสิบสี่ไต้หวันแปดสิบห้าเหรอ
แล้วก็แคมโบเดียแปดสิบ คัมโบเดียแปดสิบหกอุ้ยกูเหนื่อย
เหนื่อยเรื่องอะไรไหม เหรอ จัดอันดับ
เนี่ยนะฮะส่วนทางด้านหมอแหลปแพนด้าครับ
เขาก็โพสต์ถึงข่าวนี้ด้วยแคปชั่นว่าบ้าบ้า

ก่อนที่คุณแน็กชาลีลูกชายคุณนะฮะ
จะเข้ามาคอมเมนต์ว่าเขายังไม่ได้วัดของผมไงหมอ
อีเนี่ยก็ปากเก่งอีนี่นะเรื่องบ้าๆบอๆนี่นี่เก่งเก่ง

นะฮะ คือขณะเดียวกันนะครับ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยเสียงชาวเน็ตไทยส่วนใหญ่

และนี่ผมเกิดผิดประเทศหรือเปล่าวะ
ขัดแย้งสถิติหมดกันศักดิ์ศรี
ไทยแดนสยาม นี่ บางทีวันที่พูดถึงกันมากผู้ชาย
ออกมาโต้ตอบเต็มคุณแม่แต่วันนี้ฉันติดตามข่าวเลย
รู้ไหมเขาบอกว่ารายเดอร์ที่ถูกขังอะจริงไหมอะ
จริง สรุปออกจากบ้านไม่ได้อะอันนี้มีคลิปประตูบ้าน
ก็โพสต์คลิปเรื่องราวแบบว่าเฮ้ยงงว่ามาส่งอาหารให้
ลูกค้าค่ะแล้วปรากฏว่าออกจากบ้านไม่ได้มาเนื่องจาก
หมู่บ้านมันอาจจะมีระบบเซฟตี้อะ เขามีประตูรั้วของบ้าน
เขาอะค่ะมันเป็นรั้วที่มันปิดแบบที่เป็นต้องกดเป็น
รีโมทหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเลยออกไม่ได้คือเขาเข้า
ไปจอดมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ข้างในด้วยนะคะส่งอาหาร
เสร็จมาดามปิดประตูเลย ก็คือเอาง่ายๆคนก็แบบตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจข่าวนี้
เห็นหน้ารายเดอร์ปุ๊บอุ้ย สนใจเลยจริงๆสนใจเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งจริงเนาะเล่าไปก่อนเนาะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มเกิดจากที่แบบว่า
ประมาณสักสองทุ่มมั้งเขาเนี่ยก็ไปส่งอาหารให้กับลูกค้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่บังละมุงไม่ใช่กรุงเทพนะคะ
จีนไม่น่าจะพูดภาษาไทยได้อะ
ปรากฏว่าตนก็ไปส่งของตามปกตินั่นแหละ
พอลูกค้าได้ของปุ๊บก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน

ก็คือด้วยความที่เขามีระบบเซฟตี้เป็นบ้านหลังใหญ่
ระบบเซฟตี้เขาจะสูงพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
ตนก็พยายามเรียกให้เปิดประตูแต่ลูกค้าก็ไม่ตอบกลับ
แล้วก็ยังปิดไฟตรงหน้าประตูอีกด้วย
คราวนี้ทำไงอะสิ่งที่เขาทำได้ก็คือต้องปล่อยให้โลกออนไลน์เกิดขึ้นมา
ต่อมาเนี่ยตนพยายามโทรหาลูกค้าลูกค้าคงกินข้าวอยู่

ก็เลยเดินแต่ก็คือประตูมันปิดปุ๊บก็เข้าไปตรงข้างในไม่ได้ไปเคาะประตูประตูไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหม
ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยมีทั้งหมดสามหลังจะมีประตูรั้วทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็มีประตูรั้วส่วนตัว
คือประตูรั้วทางเข้าหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็จะมีบ้านใครบ้านมันอีกคนอย่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งมีแค่สามหลังเนี่ย นะฮะ
ต้นก็ไม่กลับไปเปิดประตูรั้วส่วนตัวของไปเรียกลูกค้าหรอก
ไม่กล้าโทรแจ้งตำรวจเพราะเดี๋ยวมันเป็นเรื่องใหญ่ตอนนั้นก็พยายามหาทางออกจากหมู่บ้าน
จนกระทั่งหนึ่งชั่วโมง มีลูกบ้านกำลังขับรถเข้ามาในบ้านตอนนั้นตัวเองรู้สึกดีใจมาก
จนน้ำตาคลอเลยเว้ย เขาก็จะได้ไปรับงานต่อเพราะเขาไปไหนไม่ได้ไง
นี่ดูคลิปนี่คุณหนุ่มดูนี่
ผมทำยังไงทีเนี้ย ผมตะโกนเรียกเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
คือมันเป็นประตูทางเข้าหมู่บ้านทุกคน
รับของแล้วก็ไปยาวเลย แล้วก็ไม่เปิดประตูให้จะออกไง พยายาม
คลิปอย่างนี้เฉยจะไม่มีคนพูดถึงข่าวนี้เลย สรุปนี่
ทำไมไม่ส่งในกรุงเทพ คุณแม่จะเปิดประตูให้เลยใช่ไหมคะ
ลองฟังเขาพูดหน่อย ผมมาส่งของผมยังไม่ออกไปเลยเนี่ย
ปิดประตู ผมไปเนี่ย เนี่ยแล้ว ผมทำยัง ไงทีเนี้ย เอา ตอนเมื่อกี้ดิตอน เมื่อกี้ดิ น้ำเลย
ผมตะโกนเรียกเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย อ๋อเป็น insert มีแค่พวกนี้ เนี่ย
เมื่อกี้อะเขาว่าเขาไม่มีพูดเหรอเมื่อกี้ แล้วก็สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้ก็จะมาอัปเดตจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานไม่ได้ตังค์
วันนี้ก็จะมาพาดูนะครับว่าได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนั่นเองนะครับ เป็นไง Open the door.
เขาตะโกนเรียกกลายเป็นแบบว่าวันนี้คนคนนี้กลายเป็นเอ่อ
รายเดอร์ที่คนเข้าไปติดตามเยอะที่สุดแล้วก็มีคนพูดถึงเยอะที่สุด
เราเชื่อว่าสำนักข่าวหลายสำนักข่าวจะต้องไปติดตามเขา
เขากลายเป็นคนดังไปเลยอะ จากคลิป เปิดประตูไม่ได้
ขอล็อกไว้เลยเหรอ น้อง จริง เขาไปอ่านเขาเขาบอกว่าทุกวันนี้ข่าวอะที่ไหนก็อ่านเหมือนกันหมด ทุกอย่างอะข่าวที่ไหนก็เหมือนกันหมดแหละลองไปดูคอมเมนต์ใต้ภาพสิ มันสนุกกว่าข่าวจริงๆเดี๋ยวนี้ นี่ เนาะ

วันนี้ร้อนนะวันนี้ทั้งฝน เออนี่ไง วันนี้ฝนตก นี่เป็นไงล่ะดูรูปแบบที่ไม่ได้ใส่แมสนี่หล่อเหลาเลยทีเดียว
เนอะ วันนี้เจอฝนไหมเมื่อเช้านี้ โอ้โหฝนตกแบบว่าใหญ่เลยแถวแถววิภาวดีเราเนี่ยหน้าไทยรัฐหน้าบ้าน เจอที่บ้านตกค่ะ
ฝนตกจนถึงเกือบประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงน้องวันนี้เนาะ
เมื่อกี้อ่านข่าวที่วัดอะไรนั่นน่ะน้องอีร่าเอ้ยก็บอกแล้วก็หยิบไม้บรรทัดขึ้นมา

เขาคงวัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีล่าเอ้ย
เนี่ยอีราเอ้ยหืม หืม หืม อะพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวกลับมา

ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
ก็ไปดูกรณีของครอบครัวที่หายตัวไปปริศนานะฮะ
ก็คือครอบครัวนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับมี พ่อแม่ลูกนะฮะทั้งหมดเนี่ยลูกสามคน

คือผู้เป็นพ่อเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวต่างจังหวัด
แล้วก็พาภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคนไปด้วย
ส่วนพี่สาวคนโตเนี่ย ไปเรียนหนังสือที่เชียงใหม่
หลังจากนั้นน้องที่เชียงใหม่เนี่ยกลับมาที่บ้าน
ไม่เจอพ่อแล้ว ก็พยายามติดต่อไปสุดท้าย หาไม่เจอ นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ
มีการไปตามตำรวจกันก็ไปตามนี่นี่ตามหาพ่อแม่ลูกสี่ชีวิตหายตัวปริศนาเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นมีการไปตรวจสอบเส้นทางซื้อขายรถ

คือพอไปตรวจสอบนะฮะพบ
ว่าการซื้อขายของรถคันนี้มีความถูกต้อง

ส่วนรถยนต์คันนี้มีเอกสารซื้อขายถูกต้องครบถ้วน

โดยชุดสืบสวนได้นำหลักฐานทั้งหมดมาเก็บเอาไว้เรียบร้อย
เดี๋ยวจะมีการประสานข้อมูลต่างๆนานาต่อไปนะครับ

เขาก็บอกว่าซื้อรถคันนี้มาอย่างถูกต้องนะ

ซื้อมาเนี่ย สี่แสนสองหมื่นสองพัน บาท
รถคันนี้นะครับได้มาเป็นมือที่สี่แล้ว
อยากฝากถึงครอบครัวของคุณนรมนนะฮะ

หรือให้ข้อมูลที่เป็นจริงด้วยเกี่ยวกับรถคันนี้

คือสรุปแล้วตำรวจไปตามสืบพบว่า
ผู้เป็นแม่นี่แหละเอาไปขายคือนฤมลที่หายไปนะครับ

สพพรมพิรามที่พิศนุโลก

เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการคลี่คลายคดีนี้นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยก็มีการตรวจสอบพบว่าเหตุเกิดวันที่เจ็ดเมษายน
มันถูกทับไปแล้วบันทึกทับไปหมดแล้ว

โดยปั๊มเองตอนนี้มีการติดต่อฝ่ายเทคนิคนะครับ
เพื่อจะดึงข้อมูลวันที่เกิดเหตุมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เนี่ยนะฮะก็คือ
ตัวพ่อเนี่ยคือนิรุธนะฮะ

ลูกอีกสองคนคือนรเบศกับ ฮริยฮริยดา
เนี่ยนะครับ คือหายไป
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวออกมาบอกว่า
เหมือนเจอแล้ว เหมือนเจอแล้วนะครับ แล้ว

ก็มีการไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็มีการไปคุยกับทางลูกสาวคนโตที่ไม่ได้ไปด้วย
ลูกสาวคนโตก็ร้องไห้นะฮะแล้วก็บอกอยาก

หลังจากวันที่สิบก็ติดต่อไม่ได้เลย
แล้วปกติเราติดต่อกันทุกวันป่ะครับ

ลุงเสลี่ยมอยู่กับแม่
พ่อหรือแม่รับชมข่าวแล้วอยากจะให้ติดต่อกลับมา
เป็นห่วง แม่น้องอยู่ที่ไหน มาดูหน่อย เนี่ยฮะ ล่าสุดโทรคุย
เจอกันแล้วใช่ไหม ล่าสุดเขาโทรคุยได้เจอแล้ว

ก็ยังปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลอะไรอย่างงี้ไง อืม อันนี้คือล่าสุด
แต่ก็ปลอดภัยก็ดีแล้วค่ะ อืม ก็เดี๋ยวไปว่ากันนะ เคยแมงมันเป็นยังไง
แมงมันไง แมงมันไงแม่ เป็นไงอะ แมงมันอะ
เปิดตัวให้ก็แมงมันก็แมงมันก็เหมือนไอ้ตัวนั่นไงแม่

จำนวนมากตอนนี้ที่พยาวนะฮะพยาวเองเนี่ยที่อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอดอกคำใต้เนี่ย
ตอนนี้อาชีพของพวกเขาคือทยอยออกมาเก็บแมงมัน
เอาแมงมันเนี่ยไปประกอบอาหารแล้วบางรายเนี่ยก็เอาไปจำหน่าย
นะฮะเนื่องจากมีโอกาสนำมากินแค่เพียงปีละหนึ่งครั้ง

น่ะซึ่งจริงแล้วในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหาร
เหมือนเป็นแบบเป็นเหมือนยาโดปเลยอะ

คือแมงดาก็กินได้ถูกต้องป่ะ

มันจะอร่อยมากคุณแม่เขาขายตัวละบาทนะ

สำหรับแมงมันเนี่ยมันจะอาศัยอยู่ในที่สูงฮะ
แล้วก็พอฝนแรกผ่านไปเนี่ย

ที่เป็นตัวเมียแล้วก็ตัวผู้ก็จะออกมาจากรัง

ก็จะออกไปตามหาเหมือนกันแล้วก็นำมา
รับประทานหรือจำหน่ายโดยกินเฉพาะตัวเมียด้วยนะ ตัวผู้กินไม่ได้
เขากินกันเฉพาะตัวเมียด้วยคือจะมีลักษณะเนี่ยสีแดงคล้ำตัวใหญ่กว่าตัวผู้
เขาถามว่าตัวผู้ตัวเมียจะดูไงตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้
ซึ่งถือเป็นอาหารยอดนิยมของชาวบ้านในช่วงนี้

เธอต้องไปกินไข่เจียวแล้วก็เป็นไข่มดแดง เฮ้ยมันแล้วตอนนี้เขาบอกไข่มดแดงก็แพงใช่ไหม คุณเคยสั่งให้ผมกินแล้ว
ไข่มดแดงปีนี้แพงแบบแพงเลย
ไข่อย่างอื่นกินไปก่อน คุณแม่ ไข่มดแดงอร่อยไข่มดแดงก็อร่อย ไข่มดแดงอร่อย
แล้วเขาบอกว่าโดยเฉพาะแบบยำไข่มดแดงอย่างนี้
บางทีคนคนหนองคายเขาจะเอามาทำอะไรรู้ป่ะยำไข่มดแดง

เขากินกับนี่ไก่ย่าง

แต่ไม่ใช่เรื่องว่าเปลี่ยนแฟนหรือว่า จะดราม่าอะไรกันก็ แล้วแต่ อีบ้า เดี๋ยว ก่อนหยุดกันกันอี บ้าเมื่อกี้ข่าว ไม่จบสารเนี่ยจะเข้าไก่ย่างก็เข้าไก่ย่าง อีผี บ้า อะไร ไม่ เกี่ยวเลย ไม่ ก็เขากิน ยำไข่มดแดงไก่ย่างข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย อ้าวคุณไม่ เคยกินกันเหรอ ไม่เตรียมมันคือเรื่องจริงนี่เราเอาเรื่อง อ๋อ เธอเก่งมาก เธอเก่งมาก ที่หลังเธอต้องเตรียมกับฉันก่อน อ๋ อ
จริงมาพูดกัน ไม่ก็ฉันก็เคยกินแต่ไข่มดแดงกับไอ้ข้าวเกรียบเออที่อยู่ เขากินยำไข่มดแดงไก่ย่างข้าวเหนียว โดยจะ
เพราะไก่ย่างห้าดาว นี่ โอ้ นี่นี่นี่นี่แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าคนนี้เขาฮอตมากนะคะ
คุณเวียสุกลวัฒน์เนี่ยค่ะเรียกว่าเป็นสามีแห่งชาติของสาว

ซึ่งเขาก็เปิดให้ทุกคนทุกเจนมาช่วยต่อเรื่องในโฆษณาค่ะ
แล้วจะเอาไอเดียไปถ่ายหนัง
โอ้โหมันเลยจ้าร้อนยิ่งกว่าไฟที่ย่างไก่

มีคอมเมนต์หลายคนบางคนก็จะเขียนอย่างนี้ค่ะเห็นไหม
อยากเห็นคุณเวียกินอวดซิกแพคบ้างแหละ
อยากจะให้ทำออกมาเป็นแนวหนังบู้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ

แต่อันนี้เด็ดกว่ามีคนอยากเห็นอีเจี๊ยบเรียบด่วนไปเผาปิ้งย่าง
แล้วดึงหนุ่มกัญชัยมาเต้นระบำไก่หน้าเตาปิ้ง
นี่แหละ ไม่ปังให้มันรู้กันไป อีเจี๊ยบอีเจี๊ยบอีเจี๊ยบ
อย่างเพจของอีเจี๊ยบเรียบด่วนก็ไปชงเรื่องนี้กับเขาเหมือนกันเห็นไหม
ไอ้หนุ่มระบำไก่ของเธอนี่ไม่จบไม่สิ้นเนาะ

เต้นในรายการเนี่ย
แล้วก็ยังมีอีกเพจดังอีกหลายเพจร่วมกันแชร์ไอเดียอีกมากมายเลยนะฮะ
ก็อย่างที่เรารู้รู้กันแล้วล่ะไก่ย่างห้าดาวเนี่ย
อร่อยนุ่มแล้วก็ยูนีคแบบ
ไม่เหมือนใครเลยจริงนะ อ่าใครอยากมีส่วนร่วม

หาผ่านทางแฮชแท็กอะไร ใช่หรือว่าจะ

ให้แบบทุกคนมีส่วนร่วม

ก็ไปย่างไก่แทนพี่พี่ยังไง

คือเครื่องมือเนี่ยไม่ได้ค้างนะแต่มือมันค้าง เนี่ยอันเนี้ย นี่เวียนี่ไง ไปคอมเมนต์ใต้ภาพ ดีไหมเนาะ ไปคอมเมนต์ เพราะคอมเมนต์ของคุณเนี่ย
ก็คือเราเรารู้จักไก่ย่างห้าดาวมานานเหลือเกินมันก็แบบการจนถึงทุกวันก็ยังมีไก่ย่างห้าดาวอยู่ถูกต้องไหมล่ะ ใช่ไหม กินมากเลย ไก่อร่อย ให้พี่เวียเล่นละครอาหลองแล้วก็ในฉากปิ้งไก่
ก็เป็นไก่ย่างห้าดาว เออ แล้วคนก็จะถามว่าทำไมในป่ามีไก่ย่างห้าดาวล่ะ งั้นจี้เขาไปเขียนคอมเมนต์เลย จี้ไป create คอมเมนต์ไปเลย อ้าวข้อไก่ย่างให้เรามีอยู่ทุกที่ นะ นั่นแหละนั่นแหละ ที่ ไปพม่ามีไก่ย่างห้าดาวเลย ต้องไปกินไก่ย่างห้าดาว ที่ลาวก็มี ไก่ย่างห้าดาวก็ต้องเวีย อ่าแต่ถ้าเผื่ออย่างอีเจี๊ยบเรียบด่วนนี่ไก่ครึ่งดาว ครึ่งเดียวพอไม่ต้องถึงดาว อืม ทำไมอะ ไม่ได้ดาวด้วย อ้าว
วันนี้ไฮโซแชมป์กับรัศมีแข ตกลงยังไงแม่ ก็คือจบกัน
แล้วล่ะ แล้วคุณจบไหม แขเพราะฉันด่าแขฉันน่ะมีลูกลูกเป็น
เยอะแยะไปหมดนะลูกสาวลูกชายลูกกระทงลูกกระเทยเต็ม
หมดไม่เคยมีผ้าใครขึ้นกูขึ้นศาลแล้วมีรัศมีขา
ดาฉันขึ้นศาลคือสรุปแล้วคือแขบอกว่าจริงแล้วนาง
ไม่ได้โดนขวดนางโดนแก้วก็คือเครื่องแก้วกันเฉยแต่
เหมือนแบบตอนแรกคนทุกคนไปคิดว่าเป็นนางโดนขวดตีเอาละ
เดี๋ยวกลับมากันกรณีของรัศมีแข มา ครู่เดียวค่ะ เคที่

กันแดด Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเบาซึมไวสบาย
เอาเป็นอีกหนึ่งข่าวที่แบบว่าพวกเราก็รอ
ลุ้นกันมาสักพักนึงแล้วนะคะสำหรับคุณหมากกับคุณ
คิมวันนี้ก็โอ้โหแฟนคลับกรี๊ดกันดังมากนะคะ
เจ้าสาวเนี่ย ใช่นี่เป็นน้องคิมเหมือนกัน เป็นน้องคิมเหมือนกัน
คือเราก็รอลุ้นข่าวกันนะคะว่าเอ๊ะคุณไหนจะแต่งกัน
ก่อนนะเพราะว่าสองคู่รักซุปตาอย่างคุณณเดชน์กับ
ยาย่าและคุณหมากคิมเบอร์รี่เนี่ยก็พากันมาหวาน
ไกลถึงสวิสเตอร์แลนด์ล่าสุดก็มีข่าวดี
เมื่อนุ่มหมากลงรูปจุ๊บมือแฟนสาวหลังจากสวมแหวนขอแต่งงาน
พร้อมกับระบุบอกว่าใช่ครับผมพร้อมแล้วและเราพร้อมแล้ว
ทางด้านคิมเบอร์รี่เองเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพรูปเดียวกันนะคะ
งานนี้ก็เรียกว่ามีเหล่าคนดังเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่จำนวนมากเลยค่ะ

นี่ดีใจด้วยนะฮะ
มาต้องแปดปี ตอนนี้น่าจะขึ้นเครื่องกลับน่าจะถึงเมืองไทยพรุ่งนี้
แต่เขามีณเดชนยายาไปด้วยใช่ไหม
ใช่ไงมันมีตั้งแต่ว่าลุ้นกันว่าจะเป็นคู่ไหนก่อน
เพราะว่าทั้งคู่ก็ดูเหมือนพร้อมแล้วไงแม่
แต่ตอนที่เขาให้สัมภาษณ์ในสามแซ่บพี่หนุ่มเนาะ

พร้อมแบบมีหลายจังหวะที่อยากจะสวมแหวนแล้ว

เป็นแหวนไปดอกย่าหรือเป็นฝากระป๋องไปก่อนก็ได้

คือจริงน้องยายาเขาก็ไปนอเวย์กับครอบครัวด้วย

คือหมากหมากเนี่ยเขาหลายครั้งแล้ว

ผมก็แบบจะจะแบบยัง
แสดงว่าแหวนซื้อไว้นานแล้ว ไม่ไม่

เขาบอกก็มันก็เกือบนะก็เกือบแล้วอะ

อะไรอย่างเงี้ยเออไปเที่ยวไหน

อย่างนี้เขาบอกไปไม่ได้ในเวลานั้น
แต่ก็มีแบบโทรศัพท์เป็นแบบวีดีโอคอลไปหากันอย่างนี้
แม่หรือต้องปีหน้าถึงแต่งไม่รู้ก็แล้วแต่คน
ขวดตีหน้านะนางโดนโยนแก้ว ก็โยนแก้วนั่นแหละก็คือต่างคนต่างเมานั่นแหละก็โยนแก้วอุ้ยแล้วตอนแรกคิดว่าทุกคน ก็คือเอาแก้วปลาใส่หน้า
บอกยายแขโดนขวดตีหน้าฉันบอกเออถ้าขวดตีหน้าหล่อนคงเป็นคนเหล็กอะนึกออกป่ะที่ไม่เป็น

รัศมีแข ฟ้าเกื้อกูลที่บอกว่าตอนนั้นแชมป์จิรัตน์ใช่ไหม
ทำร้ายร่างกายด้วยการตีขวดสรุปไม่ได้โดนตีขวดนะ
ก็คือปลาแก้วใช้ปลาแก้วจนได้รับบาดเจ็บที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
พัทยาจำได้ไหมฮะนี่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสาม
ต่อมาเนี่ยยายแขเนี่ยรัศมีแขก็ได้ฟ้องอีกฝ่ายก็ทำร้ายร่างกายกัน
ในกรณีที่เขาเนี่ยใช้แก้วเนี่ยปลาไปถูกหน้า
ก็คือเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนปลาแก้วแต่ไอ้ตีขวดเอง
ไอ้ขวดไปตีหน้าน่ะเขาไม่ได้ตีนะรัศมีแขที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
เมื่อวันที่สามกันยายนต่อมาเนี่ยแขก็ได้ยื่นฟ้องผมต่อสารแขวงพัทยา
เป็นคดีอาญาข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจนั้น
ผมและคุณรัศมีแขได้ทำความเข้าใจกันด้วยดีแล้วผมขอแสดงความรับผิดชอบ
รวมถึงขอโทษคุณรัศมีแคร์ต่อหน้าศาลและต่อสังคมในที่นี้อีกครั้งหนึ่ง
ขอแสดงความเสียใจในการกระทำนั้นจึงขอแสดงความรับผิดชอบในการกระทำ
ด้วยการโพสต์ข้อความนี้นี่เนาะต่อหน้ารัศมีแข
จบปุ๊บยายแขส่งไลน์มาหาฉันเลยค่ะแม่หนูทำให้แม่ซวยด้วยหรือเปล่า
บอกโอ๊ย ไม่ได้สวยหรอกมันทำตุ๊ก แข แต่ละคน
งามหน้า จบนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็จบใช่ไหมคุณแม่ แล้วของมดดำอะ
ไม่รู้สิเธอจะไปรู้ได้ไงจะไม่ได้คุยอะไรกับใครเขาสิ อืม แต่บางคนแล้ว
คนละนี่กันคนละอันกัน คนละคนละคดีกันคนละนั่นกันเนอะอืม
มดดำนี่รู้สึกเป็นหมินใช่ไหมเป็นหมินก็ไปพูดว่าเขาใช้
ก็รู้สึกว่าเขาบอกเขาไม่ได้ใช้ที่วันนั้นอ่านอะนะก็คือเขา
เขาไม่ใช่ใช้เขาไม่ได้ใช้ขวดตี ก็คือเขาเขาใช้แก้วเครื่อง
ไปว่ากันเอาไปดูคู่ไปดูเรื่องนี้ค่ะ
ถึงนางเอกดังโสดนะคะบอกว่าตอนเล่นละครด้วยกัน
ก็ไม่ได้อินมาก แต่ชอบพระเอกมากล่าสุดอีเมลเห็นทั้งคู่
อายุทยาด้วยกันมุ้งมิ้งเชียวแต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องงานแหละ
แต่วันนี้นางเอกโสดแล้วแล้วนางเอกจะกิ๊กกับพระเอกคนนี้
ก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะยินดีดีไหมนะเฮ้อจริงจริงเรื่องนี้เนี่ย
กองเขารู้กันมานานแล้วล่ะว่าคู่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่พี่น้อง
อืม แต่ชอบกันจริงจัง ถึงขั้น ไปมาหาสู่กันที่บ้าน
ถ้าเขาจะคบกันจริงกูจะทำใจถ้าแกชอบฉลาด
ข้ามเราไปเลยแต่ถ้าแกชอบคนสวยแกข้ามเราไปเลย
งานนี้เหล่าชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่นนะคะแล้วก็โยงกันไปที่คุณเบลล่ารานีกับคุณโป๊ป
ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็โยงไปว่าเป็นคุณก้าวสุพัสรากับคุณเกรทวรินทร
ก็คือไปโยงเป็นสองคู่นี้เขาบอกว่าถ้าเป็นคู่ของคุณก้าวเนี่ย
เพราะว่าฝ่ายหญิงเพิ่งมีข่าวมีกระแสออกมาว่าเลิกรากับแฟนนุ่ม
แต่ว่าจะเป็นคู่ไหนคงต้องไปรอฟังจากเจ้าตัวกันเอง

คนก็ไปตามภาพก็มีน้องคนหนึ่งไปอายุทยาจริง
แต่ส่วนผู้หญิงไม่รู้ว่าไปด้วยหรือเปล่า

หญิงกไก่ดาราชายกไก่ที่เคยเล่นละครด้วยกัน
คนดีว่าเขาแบบ แบบ เออแบบมีแอบ แอบชอบ กันอยู่ปลื้มกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิ๊ก กักกัน นี่เขาเขียนอย่างนี้อืม อยาก รู้ใช่ไหม พักก่อนพักก่อนถึงจะถามแองจี้ละ เดี๋ยวกลับ คุณหัวเราะอะไรครับ หนูกำลังจะถามต่อเลยแต่ทีมอื่นไหมนี่ใช่ไหมคะพี่ ให้ ถามทีมอื่นได้ไหมคะพี่ อืม อะไรนะ โอ้ยอย่าไปพูดถึงมันเลย ทีม อื่นไม่มี ซุปตา รวมกันเหรอคะ
อยู่ไปแล้วก็ลืมไปแล้วไม่เคยมีอดีตเลยกันเลย
คำแล้วเนี่ยคุณอุ๋ยภาคภูมิเนี่ยรักแมนยูมากโอ้โหรักแบบ พี่หนุ่มดูพูดห่างเหินเนาะเหมือนไม่เคยรักอะ ทีมไหนเหรอ โอ้โห เหมือนลืมไปแล้วอย่างเงี้ย เหมือนลืมไปแล้วเหมือนเอ๊ะไม่เคยมีอดีตด้วยกันเลยแมนยูเนี่ย เหมือนแบบพี่อุ๋ยคนเดียวจากที่เมื่อก่อนเห็นนั่งคุยกันทุกคืนนะเป็นยังไงเราปวดหัวด้วยกันหลังๆเลยเหรือ โอ้โหแบบ ลบทิ้งออกไปจากความทรงจำหมด
อุ๋ยคนเดียว อืมเดี๋ยวนี้ไม่เคยไม่เคยดูไม่เคยพูดถึงเชื่อป่ะ

เพราะว่าทนอับอายไม่ไหว

โอ้โหมันบดขยี้มันแบบ
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะไป
ไปดูงานไว้อะไรของทาง
คุณวิทยาสุภาโนภาท่านเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ
หลังจากศูนย์เสียดีเจดังระดับตำนาน
อย่างคุณวิทยาสุภพรโอภาษย์

โรคมะเร็งในวัยเจ็ดสิบสองปีค่ะ

ณเวลานี้คุณพ่อได้จากพวกเราไปแล้ว
และกำหนดการบำเพ็ญกุศลที่วัดราชวริน

วันที่ยี่สิบสองเมษายนเวลาสิบห้านาฬิกา

แล้วก็สิบเก้านาฬิกาพิธีสวดอภิษฐรรมคืนแรก

ก่อนจะบรรจุร่างไว้หนึ่งร้อยวันค่ะ

ก็คุณวิทยาก็เป็นสุดยอดของดีเจ
ใช่ไหมเป็นจุดเริ่มต้นของแบบว่าน้องดีเจแบบ
คือเขาเรียกกันอะไรแหบเสน่ห์ใช่ไหม

ดูหน้าเราแล้วก็เหมือนยกนิ้วบางอย่างนิ้วให้

พี่ป๋องไม่ทำอย่างนั้นกับรถเมย์หรอกเปล่า

สามแสนสรุปแมวมันเดินอยู่แถวนั้น

อาสาสมัครองค์กรเกี่ยวกับสัตว์ต่างเนี่ย

เดี๋ยวเอาเขาได้สามแสนก็จะเอาเงินบางส่วนเนี่ย

คุณรู้ป่ะในทวิตเตอร์เขายังเอาของคุณมาลงอยู่เลย

หนุ่มหยุดไป
งั้นเราขอกลับบ้านด้วยสวัสดีค่ะวันนี้ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม